เป็นวินรถจักรยานยนต์กำลังทำร้ายนักท่องเที่ยวอยู่เลยนะคะ

นี่แหละค่ะคือคลิปบันทึกเหตุการณ์
ขณะที่คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างทำร้ายนักท่องเที่ยว
ภายในซอยบัวขาวหมู่สิบตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
พลเมืองดีเขาได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจนะคะให้ไปตรวจสอบ
แต่คู่กรณีก็แยกย้ายกันไปก่อนแล้ว
พบนายอนุชาพลรังสรรค์หนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่
แล้วก็เปิดคลิปจากโทรศัพท์มือถือให้ดู
ก็เป็นช่วงจังหวะที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างด่านักท่องเที่ยว

แต่วินรถจักรยานยนต์คนนี้เนี่ยก็ไม่สนก็ยังคงทำร้ายอยู่นะคะ
นายอนุชาเล่าให้ฟังว่านักท่องเที่ยวและวินรถจักรยานยนต์ก็ขี่ตามกันมาตามถนนในซอยบัวขาว
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเลี้ยวเข้าซอยรถไปเฉียวชนกันค่ะ
เฉียวชนกันกับนักท่องเที่ยวก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
วินรถจักรยานยนต์ก็เลยทำร้ายนักท่องเที่ยว
นายอนุชาบอกว่านี่เป็นการกระทำที่มันเสื่อมเสียมันเสียภาพลักษณ์สำหรับการท่องเที่ยวเมืองไทยนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วค่ะ